คลิปวินาทีระทึกรถหกล้อบรรทุกถังนับร้อย
ขับลงดอยเบรกไม่อยู่เอาไม่ไหว
เทกระจาดแบบที่เห็นครับ
อาสากู้ภัยอุดรไล่จับงูเห่า

เจ้าของถึงรู้ว่างูบุกบ้าน
กู้ภัยอุดรล้อมจับงูพ่นพิษใส่
จะจับได้หรือไม่ติดตามในรายการ
แกรปขอคำชี้แจงสนพญาไทยทำไมไม่รับแจ้งความ
รายเดอร์ถูกโชเฟอร์แท็กซี่ไล่ฟันงง เอามาดูข่าวแรกกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมเป็นคลิประทึกจริงจริงนะฮะเพราะว่ารถบรรทุกคันใหญ่ยักษ์คันนี้
กำลังขับรถลงดอยแล้วทีนี้เหยียบเท่าไหร่
เหยียบไม่ได้เลยเพราะเบรกเนี่ยมันเสียเอาไม่อยู่จริง
จนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะที่เห็นนี้คือรถบรรทุกหกล้อ
บรรทุกถังน้ำพลาสติกมาเต็มคันรถเลยอย่างนี้เรียกว่าเทกระจาดจริงนะครับ
เพราะว่าขณะที่ขับรถลงดอยลาดชันถนนสายแม่สอดตากนะฮะ
ปรากฏว่าระบบเบรกมันขัดข้องครับคนขับยังพอตั้งสติได้
ใช้วินาทีนี้นะฮะหักหัวรถให้พลิกคว่ำ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลงภูเขาลาดชันและถือว่าเป็นจุดอันตรายจริงนะจุดนี้
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงโอ้โหพบรถบรรทุกหกล้อแบบเสริมท้ายยาว
บรรทุกถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรมาเต็มคันรถเลยสภาพรถเนี่ยตะแคงพลิกคว่ำ
ด้านหน้ารถและด้านข้างรถเนี่ยพังยับเยินนะครับบนถนนคุณผู้ชมก็เห็นอยู่นะฮะ
ไปด้วยถังน้ำพลาสติกสีน้ำเงินแบบนี้ตกกระจายเต็มถนนฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบช่วยกันลำเลียงถังจำนวนมากที่กีดขวางทางจราจร
ออกนอกช่องทางจราจรขณะเดียวกันฮะที่บริเวณห้องคนขับรถที่พังยับเยินนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบช่วยเหลือนายอำนาจพวงมาลัยอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคนขับรถได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เนื่องจากคาดเข็มขัดนิรภัยช่วยชีวิตนะครับ เอาคุณผู้ชมฮะ
เราเปิดคลิปวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะ
รถเก๋งคันนี้ขับมาแล้วมาพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางหลายต่อหลายคัน
โอ้โหนึกว่าเป็นการเล่นโบลิ่งซะอีกนะฮะไปดูกันนะครับ
ก็ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยว่ารถเก๋งคันนี้
โตโยต้าโคโรล่าสีเทาเงินฉลับเข้าข้างทาง
ด้านซ้ายชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
โอ้โหและเกือบแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปสองคนที่เพิ่งจะขึ้นรถจักรยานยนต์นะฮะ

เหตุการณ์นี้นะครับทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มระเนระนาดจำนวนห้าคันนะครับ
ส่วนรถเก๋งเนี่ยใครขับคุณผู้ชมดู
พระสงฆ์เป็นคนขับนะฮะแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็นั่งมาด้วยกันรวมบนรถคันนี้สองรูป
สอบถามพระสงฆ์ผู้เป็นคนขับนะฮะท่านก็บอกว่าขับรถมาจากวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลบึง
จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะมาซื้อยา
พอมาถึงร้านขายยาเนี่ยก็พบว่าร้านขายยาปิดและทีนี้ก็เลยจะขับออกขวาออกท้องถนน
ปรากฏว่ายังไม่ทันดูกระจกมองหลัง
แล้วก็ด้วยความตกใจแล้วฮะทำให้พระท่านหักพวงมาลัยเข้าซ้าย
แล้วก็จะเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่ง
รถมันก็เลยพุ่งเข้าชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมทางนะฮะ
โชคดีงานนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็พาผู้เสียหาย
แล้วก็ทางพระทั้งสองรูปไปสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินการให้พระท่านรับผิดชอบต่อความเสียหาย
ตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
มาถึงอีกเหตุระทึกฮะช่วงนี้ต้องเตือนเลยคุณผู้ชม
ฝนตกน้ำท่วมงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันอาจจะเลื้อยมาขออาศัยอยู่ที่บ้านเรา
เหมือนที่บ้านหลังนี้สุนัขสามตัวกำลังจะรุมล้อมเจ้างูเห่าตัวหนึ่งนะฮะ
เจ้าของบ้านตกใจต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นี่แหละครับทีมอาสากู้ภัยมูลที่อุดรสว่างเมธาธรรมนะครับได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดอุดรธานี
หลังเจ้าสุนัขเนี่ยมันพบงูขนาดใหญ่แล้วก็ตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้แจ้งว่าเป็นงูชนิดใดนะครับ
กู้ภัยมาถึงก็พยายามเต็มที่นะฮะในการที่จะจับงูตัวนี้
เจ้าของบ้านก็คือเจ๊หมวยฮะเจ๊หมวยเล่าให้ฟังบอกว่าเธอนั่งอยู่ในบ้าน
แต่ทีนี้เสียงน้องสุนัขสามตัวที่เลี้ยงไว้มันเห่าอยู่หน้าบ้านไม่หยุดเลย
เธอก็เลยออกมาดูพบว่าสุนัขเนี่ยกำลังล้อมวงเพื่อจะแบบจัดการกับเจ้างูขนาดใหญ่นะฮะ
ตอนนั้นนะเจ๊หมวยบอกไม่รู้เลยว่าเป็นงูอะไรเพราะตกอกตกใจก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับแล้วครับ
งูตัวนี้นะฮะความยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ก็สามารถจับแขกที่ไม่ได้รับเชิญใส่ถุงปุ๋ยและส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ
คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนคุณผู้ชมเลยบอกว่าอย่าหาทำแบบนี้นะครับคือบางคนเนี่ยบอกว่าเจอรังต่อหัวเสือและอยากจะไปกำจัดมันซะก็เลยไปเรียนรู้จาก YouTube
ยูทูปเขาแนะนำบอกว่าเอาสำลีเนี่ยชุบน้ำมันเบนซินแล้วไปอุดตามรูของรังต่อแล้วต่อมันจะไปและทีนี้ก็ทำลายรังมันได้
แต่ทีนี้ครับคุณลุงท่านนี้ก็เลยลองทำตามสุดท้ายคุณลุงไม่รอดฮะคุณลุงโดนต่อเนี่ยต่อย คุณลุงพงพัฒน์โสภาพอายุห้าสิบหกปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่สองร้อยสามสิบเอ็ดหมู่หกตำบลสะกรวดที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์คุณลุงบอกว่ากำลังจะทำลายรังต่อเพราะว่าได้ไปศึกษาเรียนรู้วิธีการจากในช่อง YouTube
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเจ้าของชอบปล่อยมันออกมาเหลือเกิน
และทีนี้พอปล่อยมันออกมามันก็ไปกัดชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บ
และภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้เป็นเจ้าสุนัขสีดำขลับดำถมึนสามตัวเลย
บุกมาที่ร้านขายของชำนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเห็นภาพแล้ว
ขนลุกเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เราก็ไม่รู้จะหลบไปไหนสุนัขมันตัวใหญ่เหลือเกิน
มากันสามตัวแบบนี้เป็นสุนัขพันธุพันรถไวเลอร์นะครับ
คือเหตุการณ์นี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาบอกสื่อมาช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยมาบอกเจ้าของสุนัขหน่อยให้ดูแลสุนัข
ไม่งั้นนะถ้าปล่อยออกมาแบบนี้สักวันหนึ่งมันกัดคนตายจะทำยังไงนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่ร้านโชว์หวยตามที่เห็นในคลิปนี่แหละฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มันจะเข้ามาที่ร้านแห่งนี้มันไปกัดชาวบ้านคนหนึ่ง
ก็คือคุณป้าสุมาลีนาคงศรีอายุหกสิบปีนะฮะ
คุณป้าก็โชว์บาดแผลบริเวณแขนด้านขวาให้ดู
เจ้าของร้านบอกว่าสุนัขสามตัวนี้มันมักจะมาที่ร้านเสมอเลย
โดยเจ้าของสุนัขมักจะปล่อยให้ออกมาเพ่นพ่าน
เวลาที่มีปัญหากับเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครกล้าแจ้งความ
ตำรวจก็ไม่กล้ามาตักเตือนเพราะอะไร
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นขาใหญ่อยู่ที่นี่ทีนี้
เป็นเรื่องเป็นราวเพราะคุณป้าบอกไม่ยอมความ
ได้รับบาดเจ็บคุณป้าก็เลยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักนะครับ
สุดท้ายทางตำรวจก็ออกหมายเรียกเจ้าของล็อตไวเลอร์
และแน่นอนนะครับเจ้าของล็อตไวเลอร์ก็ต้องเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คุณผู้ชมฮะมีคลิปหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เป็นคลิปที่โชเฟอร์แท็กซี่ถือมีดมา
แล้วก็วิ่งไล่ทำร้ายแกรปนะฮะ

แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไร

ว่าโอ้โหพี่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยถือมีดแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

ขณะที่แกรปเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอโทษขอโทษขอโทษนะฮะ
แต่เท่าที่ได้ยินนะครับเขามีการถกเถียงกันว่า

ใครไม่เปิดไฟใครเลี้ยวอะไรยังไงนะฮะ
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจแล้วล่ะครับ
เขาไปแจ้งความไว้ที่สนพญาไทยนะครับ
แต่ทีนี้ฮะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความ
โดยระบุเหตุผลบอกว่าเหตุยังไม่เกิด
เอาเรื่องนี้เอาทั้งคลิป

บอกว่าทำไมถึงไม่รับแจ้งความละงง
คนถือมีดมาทำร้ายรายเดอร์ขนาดนี้
ขอคำชี้แจงด้วยนะครับสนพญาไทยนะฮะ

แล้วก็อยากจะรู้เรื่องของข้อกฎหมายต่างด้วย
ก็เลยอยากจะให้ทางสนพญาไทยเนี่ย

ทีนี้เราก็ต้องรอว่าทางสนพญาไทย
หรือว่าทางตำรวจจะมาชี้แจงเรื่องของข้อกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
เรายังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางอย่างที่อ่างทองคุณผู้ชม
อ่างทองเนี่ยน้ำมันทะลักขึ้นตลิ่งแล้วเข้าท่วมวัด
แต่ทีนี้ครับทางวัดเนี่ยเขามีการศักยันต์หรือว่าเขียนยัน

จะป้องกันได้ยังไงมาดูข่าวนี้กันนะครับ
กลายเป็นข่าวฮือฮาแล้วครับว่าวัดสนามชัยเขียนยัน

โดยมีการเขียนยันไว้ที่ข้างผนังกั้นน้ำนะครับ
อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองแล้วครับ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามกับพระลูกวัด
บอกท่านมีการเขียนยันไว้แบบนี้
และจะอยู่รอดปลอดภัยจากน้ำท่วมได้จริงหรือเปล่า

พระท่านก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าหลวงพ่อสมหวัง
ท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัย
ท่านได้ทำการเขียนระดับน้ำไว้ที่บริเวณพนังกั้นน้ำ
เพื่อให้ประชาชนได้มาตรวจสอบ
ว่าแต่ละวันปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ
แล้วก็ยังได้มีการเขียนยันอยู่รอดปลอดภัยไว้อีกด้วย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน
ที่มาตรวจระดับน้ำในแต่ละวันจะได้อุ่นใจด้วยนะฮะ
มาดูระดับน้ำแล้วก็มียันเขียนอยู่แบบนี้
ก็บอกโอ้โหสงสัยยันจะช่วยในการที่จะยันระดับน้ำเอาไว้
ให้น้ำลดลงไปเรื่อยนะครับ
แม้ว่ายันที่ถูกเขียนไว้อาจจะไม่ได้ช่วยให้น้ำลดนะฮะ
แต่ก็ช่วยในเรื่องของจิตใจให้กับชาวบ้านนะครับ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับอาจารย์จิตราก่อนันทเกียรตินะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของตำนานเทศกาลกินเจ
ตำนานและที่มาเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้านะครับ
อื่นต้องบอกก่อนว่ากินเจที่กินกันเนี่ยเออกระเริกกินเจหนึ่งถึงเก้าเดือนเก้ามันเออกระเริกเฉพาะที่เมืองไทย คุณจะไปหากินที่เมืองจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกเนี้ยเขาไม่มีนะคะ เหรอฮะครับ อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เอาละครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาสู่รายการเล่าสู่กันฟังนะฮะ

เรายังคงพูดถึงเรื่องของเทศกาลกินเจนั่นเองนะครับ
และแน่นอนหลายคนอยากจะรู้ตำนานของการกินเจนั้นเป็นมาอย่างไร
ดังนั้นต้องพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้
ซึ่งถือว่าเป็นกูรูและผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะครับ
อาจารย์จิตราก่อนันทเกียรตินะฮะอยู่ในสายกับเราแล้ว

สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเป็นแค่นักสะสมความรู้เรื่องจีนนะ
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเปิดตำนานเรื่องของการกินเจ
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยฮะที่มาที่ไปนี้เป็นอย่างไรฮะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ากินเจที่กินกันอย่างเออกระเริก
กินเจ หนึ่งถึงเก้า เดือนเก้า ซึ่งปีนี้เนี่ย เอ่อ เริ่มแล้ว
คมเนี่ยเราเรียกกันว่ากินเจเดือนเก้าวันที่หนึ่งถึงเก้าเดือนเก้าของจีน
คุณจะไปหากินที่เมืองจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเล

ศาลเจ้าแห่งแรกเนี่ยจะชื่อว่าซิ่วฮกตึงที่อัมพวา
ศาลเจ้ากระทู้ของที่ภูเก็ต สมัยรัชกาลที่สาม สองสามหกแปด นะคะ อันเนี้ยคือเมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้
ภาคกลางกินเจไม่เหมือนทางใต้
ต้นกำเนิดเนี่ยโอ้สาวแล้วลึกลับซับซ้อนมาก

พี่เกี่ยวข้องกับพรรคบัวขาวเหรอ
เออ มันเกี่ยวข้องกับพรรคบัวขาว

แล้วก็มีอีกฉายาเรียกว่านิกายกินเจ

พระพุทธศาสนาเข้าจีนพุทธศาสนาเข้าจีนเนี่ยพศหก ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเก่าแก่ยาวนาน

โผล่ story มาทีนึงแต่พวกที่อ่านพวกคอกำลังภายในอะ
จะต้องรู้จักชื่อพรรคพรรคบัวขาว
แม่กาจะต้องได้ยินเอ้ยมันมีแบบพักเอ่อกระถางทูบ
เป็นจอมยุทธทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ถูก พวกนี้คือถ้าในแง่ของจอมยุทธ
มันคือการถือศีลกินเจเพื่อให้คงกระพันชาตรี
โอเคป่ะแล้ว พอพุทธศาสนาเข้าจีนครับ
เทพเจ้าเก้าองค์ ทางพุทธ มหายานก็หมายถึงว่าอ่าพระพุทธและพระพุทธเจ้าเจ็ดองค์ พระโพธิสัตว์สองพระองค์นะครับ
อยากจะโปรดสัตว์อย่างเงี้ยด้วยการแบ่งภาคพระองค์เองเป็น ดาวเก้าดวงดาวนพเคราะห์เก้าดวง
แบ่งภาคเป็นเทพเจ้าเก้าองค์ โดยเก้าเดือนเก้าเนี่ยเป็นวันเกิดปักเต๋าบ้อ
แล้ววันที่หนึ่งถึงเก้านะก็คือ เนี่ยค่ะเอ่อโอรสปักเต่าบ้อเทพเจ้าเก้าองค์ลงมาบนโลก
ซึ่ง ทางสายเต๋า โอเคไหมภาคกลางเป็นสายพุทธ ทาง ใต้เป็นสายเต๋าฮกเกี้ยน ครับ อืม
สายขาวฮกเกี้ยนก็โยงไปถึงพรรค บัวขาว โอเคไหม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคกลางเนี่ยกินเจแล้วคุณไปไหว้ปักเต๋าบ้อเทพเจ้าเก้าองค์
เช่นที่วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะมีตั้งองค์ชัดเจนเลย แต่ทางใต้เนี่ยจะเป็นสายเต๋าฮกเกี้ยน
ที่ จะคุณจะไม่ได้เห็นปักเต่าบ้อกับเทพเจ้าเก้าองค์เพราะ เขาถูก เก็บอยู่ในห้องที่นะ เหรอครับ
ปกติจะปิดประตูจะสีสีดำเลยนะสีดำสีแดงก็แล้วแต่ศาลเจ้าจะปิดประตู
เขาเปิดประตูแต่คุณไม่ได้เข้าไปเห็นนะเพราะ เขาจะ มีม่านเหลืองปักลายมังกรมา เอาเหรอฮะ
มาบังไว้แล้ว เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะรับธูปของคุณไปปักที่กระถางธูป ครับ
นี่คือความต่างชัดเจนนะใน การชุดตั้งเจ้าของทางกรุงเทพกับทางภาคกลางกับภูเก็ต เออ ครับ
เพราะฉะนั้นพอคุณถามตำนานปุ๊บโอ้เรายากเว้ย มันนอกจากจะเกี่ยวพันเรื่องความเชื่อ
เรื่องของการเมืองการปกครองเรื่องของวัฒนธรรมมันมีหลายอย่างที่ผสมอยู่ในนั้นใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ท้ายสุดนี้อาจารย์อยากจะฝากถึงผู้ที่ถือศีลกินเจในช่วงนี้อย่างไรบ้างเชิญอาจารย์ฮะ
ถ้าในในส่วนตัวนะ กินเจมีหลายระดับ คุณจะถือศีลก็ได้ไม่ถือศีลก็ได้ แต่พี่จิตรามองว่ากินเจทีไรเนี่ยตัวมันเหมือนได้ล้างท้อง คืออย่ากินแต่แป้งนะ กินผักกินอะไร แล้วมันจะทำให้เอ่อการขับถ่ายเนี่ยดีมากเลย แต่ปกติเนี่ยเรากินเนื้อสัตว์กินอะไรเนี่ยเอ่อของมันจะเป็นเป็น body เหมือนเหมือนเหนียวเหนียวอะแต่พอช่วงกินเจปุ๊บโอ้โห ถ่ายง่ายเบาโล่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็มีมุมดีของเขาเพียงแต่ว่ามันจะหิวบ่อย คุณอาจจะต้องเตรียม ครับ
ของตุนไว้กินเวลาหิวตลอดวันนิดนึง
ขอแนะนำให้ลองลองเมนูเจที่คุณไม่เคยทานแล้วก็ถามที่มาวัตถุดิบ แล้วก็ค่อยๆทานเจอย่างน้อย มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยมันเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิต ถ้าคุณทำได้ดี เอาละครับ ต้องขอ
ขอบคุณอาจารย์จิตรานะฮะวันนี้มา
เล่าเรื่องบอกกล่าวเรื่องของ

ทราบกัน ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ ครับ ขอบคุณครับ ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละครับ

ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูความเชื่ออีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็มีนางรำกำลังเดินรำรอบหมู่บ้านอย่างสนุกสนาน
คุณยายกลมผ่อนตามเล่าให้ทีมข่าวเราฟัง

ชาวบ้านหนองมะแซวมารวมตัวกัน
พร้อมกับคณะครูจากโรงเรียนบ้านฉลีก

มาทำพิธีเดินส่งคุณครูเกษียณอายุราชการ
ชื่อว่าคุณครูพิรมคัตวงศ์นะครับ
เพราะว่าถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแล้วหลายสิบปีครับ
ตามความเชื่อของชาวชุมชนที่เชื่อกัน
ว่าเป็นการน้อมรำลึกเคารพและก็แสดงความรักต่อครูบาอาจารย์นะครับ
จากเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เรื่องของร้านค้าไม่ขายไม่ขายแล้วจะซื้อของกันยังไง
ไม่ขายแล้วจะทำยังไงให้คุณผู้ชมไปดูร้านนี้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่วัดพันเสาหมู่สามตำบลพันเสาอำเภอบางรกรรม
จังหวัดพิศนุโลกนะครับ จุดจุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านนำขยะ
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกกล่องกระดาษหรือว่าสิ่งของเหลือใช้
เอามาแลกครับเอามาแลกกับของที่อยู่ในร้าน
เพื่อนำของที่อยู่ในร้านไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็ถือว่าเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับท่านเจ้าวาดวัดพันเสาพระอธิการบุญล้อมมหาวีโรนะครับ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าแต่เดิมนั้น
ญาติโยมจะนำเครื่องสังขทานมาถวายให้วัดจำนวนมาก
ทีนี้พอถวายพระท่านก็ใช้ไม่หมดนะฮะ
สิ่งของภายในเครื่องสังกฐานเหลือจำนวนมากเลย
ทำให้ทางวัดได้ร่วมกับเทศบาลตำบลพันเสาแล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับ
จัดโครงการดีขึ้นคือโครงการนำขยะที่อยู่ตามบ้านเรือนเนี่ย
เอามาแลกกับสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในถังสังกฐานนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลเป็นต้น
คือต่างตอบแทนจริงคุณผู้ชมเพราะว่า
ชาวบ้านก็ได้ของไปของที่จำเป็นเอาไปใช้ที่บ้านเรือนนะฮะ
และนำเงินมาพัฒนาวัดโอ้โหเป็นแนวความคิดที่ดีจริงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยนะฮะ
แหมแต่เวลามันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน
หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับ
เรานัดเจอกันในสัปดาห์หน้า
ทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่ง

วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ